เอาไปดูระยองหน่อยคุณผู้ชมใกล้ๆกันค่ะตรงนี้มีสี่แยกวัดใจค่ะ
แต่ว่ามันเกิดเหตุการณ์ที่ไม่มีใครยอมใครไม่มีใครมองใครด้วยค่ะ
ยักษ์ชนยักษ์มีคนเสียชีวิตด้วยค่ะ
คือเห็นภาพนี้แล้วไม่อยากคิดถึงความเสียหายเลยคุณนัทพงศ์
คือสี่แยกตรงนี้สังเกตดูมันไม่มีสัญญาณไฟจราจรอะไรเลย
รถก็วัดใจกันแต่ครั้งนี้เหมือนกับไม่มีใครมองใครอะค่ะ
เห็นไหมคะไม่มีใครแตะเบรกเลยแล้วมาเจอกันกลางแยกอะค่ะ
ใหญ่กับใหญ่ค่ะรถพ่วงคันหนึ่งรถบรรทุกคันหนึ่งนะคะ
รถบรรทุกเนี่ยคนขับหลุดออกมานอกตัวรถนะคะเขา
แล้วที่เห็นก็คือบรรทุกแท่งปูนมาค่ะ คนเนี่ยคนขับเนี่ยหลุดออกมานอกตัวรถ
แล้วแท่งปูนมันก็หล่นลงมา มาทับตัวคนขับที่หลุดออกมาค่ะ
แท่งปูนเหมือนเขาวางไว้เฉยเฉยนะไม่ไม่ได้มีอะไรแล้วอ้าวโอ้โห
แรง กระแทกอะค่ะคือสุดท้ายแล้วเนี่ย เขาเสียชีวิตเพราะแท่งปูนด้วยนะ คะ ทับโอ้ โห
คือหล่นออกมาจากรถก็บอบช้ำระดับหนึ่งแล้วแล้ว โดนแท่งปูนเนี่ยทับลงไปอีกนะคะ ครับ
รถพ่วงและรถบรรทุกหกล้อที่พลิกคว่ำอยู่มีคนบาดเจ็บสองราย
รายแรกคือคนขับรถพ่วงก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลส่วนอีกรายหนึ่งคือภรรยาคนขับรถนะคะ
ถูกกระแทกจนหัวแตกแต่ไม่ยอมไปโรงพยาบาลเพราะว่าจะรอดูว่าสามีปลอดภัยหรือไม่
แต่ว่าสามีที่ขับรถคันนี้มาเนี่ยอย่างที่บอกคือตัวเขาหลุดกระเด็นออกมา
แล้วถูกแท่งปูนทับที่เห็นอยู่นี่คือกู้ภัยพยายามจะเอาแท่งปูนออก โอ้โห
เพราะว่ามันไปทับร่างเขานะคะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยช่วยไม่ทันค่ะ
เขาสิ้นใจซะก่อนนะคะทีมกู้ภัยเล่าว่าผู้เสียชีวิตคือคนขับรถบรรทุกหกล้อ
คุณวิทูลสุกเกษมค่ะหลุดออกจากตัวรถแล้วถูกแท่งปูนหนักหลายตัน
มันไหลมาทับร่างอะค่ะ และอย่างที่บอกตอนแรกยังไม่ทันเสียชีวิต
กู้ภัยก็พยายามช่วยขนย้ายออกมา ตอนนั้นเนี่ยกู้ภัยเล่าบอกผู้ตายก็พยายามดิ้นด้วยความเจ็บปวดนะคะ
แต่สุดท้ายก็เสียชีวิตไป ต่อหน้าต่อตากู้ภัยค่ะ
ภรรยาที่กำลังกำลังแบบดูอยู่ว่าสามีจะปลอดภัยไหมคือทำใจไม่ได้ค่ะ
บอกว่าจะอยู่ยังไงต่อไปเพราะเขาคือเสาหลักของครอบครัวแล้วมีลูกเล็กด้วยค่ะ
ก็ฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหน่อยค่ะเพราะว่าดูจากเมื่อสักครู่แล้ว
ตรงนี้ไม่มีสัญญาณไฟจราจรนะคะแล้วก็ต่างคนต่างไปก็ต้องอาศัยจังหวะกัน
แต่เนี่ยมันเกิดจังหวะแบบนี้ขึ้นค่ะนะคะ ถนนโล่งทุกคนก็ทำความเร็ว ครับ
แล้วบางทีอาจจะลืมไปว่านี่คือสี่แยกก็ทำให้เกิดเรื่องสลดขึ้นนะคะ
อุดรธานีไปดูอีกที่หนึ่งบ้างค่ะคุณผู้ชม อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นแถวแถวถนนเพราะนิยม อ่า
อยู่ในเขตเทศบาลนครอุดรธานีคุณลุงขี่มอเตอร์ไซค์มา ครับ
มาแล้วค่ะนะคะแล้วเสียหลักล้มค่ะ จังหวะเดียวกัน
กับรถบรรทุกหกล้อที่วิ่งตามหลังมานะคะ ทับคุณลุงเสียชีวิตค่ะ โอ้ย
อ่าเนี่ยเดี๋ยวดูนะคะเนี่ยค่ะ มัน คือจังหวะอยู่ตรงล้อ โอ้ ย
ล้มไปใต้รถนะคะ ล้อมาพอดี คุณลุงพิชานนครพักดีค่ะ
อายุห้าสิบเก้าปีนะคะก็สภาพของท่านก็มีร่องรอยของล้อรถบรรทุกทับนะคะ
ส่วนคนขับรถคันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนอะค่ะยืนรอให้การกับตำรวจ
คือเขาก็วิ่งมาของเขาแต่ว่าอะไรก็ไม่ทราบที่ทำให้รถมอเตอร์ไซค์ของคุณลุงเนี่ย
เสียหลักแล้วล้มลงค่ะเนี่ยค่ะ สอบส่วนเบื้องต้นก็อย่างที่เราเห็นแล้วค่ะ
ผู้ตายขี่มอเตอร์ไซค์นะคะมาแล้วก็รถบรรทุกก็ขับมาจากหนองบัวลำพู
นี่คุณผู้ชมเห็นรอยไหมคะ ก็เมื่อกี้เนี่ยจังหวะรถโยกเนี่ย
รู้ได้เลยว่าล้อหลังเนี่ยขึ้นไปบนร่างของคุณลุง
เพราะว่าร่างเขาไปอยู่ระหว่างร่องรอยล้อพอดีนะคะคือรถคันนี้
เขาจะมาทำงานตีเส้นจราจรแถวนี้แล้วจังหวะที่เขากลับรถเนี่ย
คุณลุงก็กับรถคันอื่นก็หยุดรอนะแต่พอรถบรรทุกกลับรถได้เนี่ย
เหมือนกับว่าคุณลุงเนี่ยจะขี่แซงขึ้นมาทางด้านขวา
ถ้าเราดูจากกล้องวงจรปิดนะคะเหมือนกับมอเตอร์ไซค
คุณลุงจะขี่แซงมาด้านขวาแต่เกิดอะไรขึ้นไม่ทราบ
ทำให้มอเตอร์ไซค์คุณลุงเนี่ยเสียหลักแล้วตอนที่ล้มไปล้มระหว่าง
เหมือนกับอยู่ใต้ท้องรถอะนะคะก็เลยทำให้ถูกล้อรถคันนี้ทับ

วงเวียนไปอ้อมวงเวียนมาเสียรถตีเส้น
ลงเฮ็ดงาน อ่า
แต่ว่าผมผมเลี้ยวรถมองนี่ไหมมองที่เกิดเหตุเนี่ยครับ ดังตุ้ม
เรียกว่าท้างแน่งเทียบซ้ำนี่ไหม
ทุกเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นได้บนท้องถนนนะคะ
ต้องระมัดระวังสูงสุดเลยค่ะนะคะ